นะครับเรื่องความเล่นลับของก้อนหินจากโบราณสถาน
ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวในบ้านเรา
แล้วบางทีก็หยิบติดไม้ติดมือไป
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูไม่ทั่วถึงหรอก
ปรากฏว่ามีคนส่งกลับมาใช่ไหม บอกว่าอยู่ไม่ไหว
คือเขาก็ตรวจสอบต้นทางมาจากไหนต้นทางมาจากประเทศอังกฤษเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ของไทยก็เอามาโพสต์ให้เห็น
เพื่อจะเตือนนั่นแหละฮะเพราะว่าไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติหรอก

ไปเที่ยวโบราณสถานขอก้อนหินสักก้อนขอกิ่งไม้สักอันนึง
เผื่อไปบูชาไปทำเครื่องรางของขลังอะไรก็ว่ากันไป
อังกฤษที่ส่งก้อนหินคืนมาเนี่ยสามชิ้น
เขาบอกว่าเอาไปแล้วอยู่ไม่เป็นสุข
ฝากส่งคืนเจ้าของแล้วก็ขอบคุณมาด้วยนะ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเพราะอะไรถึงอยู่ไม่เป็นสุข ไม่ได้บอก ใช่ค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปยังวัดมหาธาตุ

ซึ่งเป็นวัดที่เจ้าหน้าที่นำอิดก้อนดังกล่าวไปคืน
แล้วก็ไปคุยกับนายพานุพงศ์แพ่งกุลนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จังหวัดพระนครศรีธุยาผู้โพสต์เรื่องราวที่ท่านเห็นนั่นแหละ
โดยนายพนุพงศ์บอกว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
เนื่องจากชาวต่างชาติได้ส่งพัสดุมา
เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ไทยนำคืนเจ้าของ
โดยหลังจากนั้นก็นำมาไว้ที่วัดมหาธาตุแห่งนี้
พร้อมทั้งทำพิธีขอเข้ามาจุดทูบเทียนบูชา

เนื่องจากสถานที่ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมศาลีริกฐาตุ
ก่อนถูกย้ายไปเก็บไว้ที่กรมศิลปากร

และมีชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมไม่ต่ำกว่าวันละ สามพัน คน

เชื่อว่าชาวต่างชาติน่าจะเก็บเศษอิดเก่า

หรือไม่ก็เอาไปเป็นของขลัง
แต่ก็จะมักจะเจอเรื่องราวต่างนานาเกิดขึ้นจนต้องนำมาคืนในที่สุด

บอกแค่ว่าขอโทษที่เอาติดตัวไป
และจะไม่หยิบอะไรในเขตโบราณสถานของไทยไปอีกแล้ว อย่างเราคือเราไม่รู้หรอกว่าวัดแห่งนี้เนี่ยผ่านการเวลามากี่
เหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งก็ดี หรือว่าเสียกรุงครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ ก็ดี เราไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเราที่อยู่ณตรงนี้เนี่ยณเวลานั้นเขาได้เสียชีวิตลงด้วยเหตุอะไรก็ตามครับ หรือว่าแม้กระทั่งนักรบที่ปกป้องผืนแผ่นดินนี้เอาไว้ให้กับลูกหลานเนี่ยไม่รู้ว่าจิตสุดท้ายของเขาเนี่ยเขามีการหวงแหนทรัพย์สมบัติอันมีค่าของแผ่นดินไว้ขนาดไหน
ก็เลยเป็นที่มาของชาวต่างชาติที่เก็บอิดไปแล้วก็นำอิดมาคืน

แต่อย่างที่บอกว่าสถานที่แต่ละแห่งในจังหวัดพระนครศรีธุยา
ที่เป็นทั้งวัดที่เป็นทั้งโบราณสถาน
ก็โอ้โหมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วก็มีเรื่องเล่าแตกต่างกันไปแต่ละที่นะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปที่วัดพระรามเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีค่ะ
ไปคุยกับนายสมบัติอรุณเกษมเขาอยู่ข้างวัดนี้อยู่มากว่าหกสิบปีแล้วนะคะ ครับ
เขาเล่าให้ฟังแต่ก่อนเนี่ยเป็นช่างแกะสลักหิน
ก็คือจะเป็นของที่ระลึกให้ชาวต่างชาติมาซื้อค่ะ
พอหาหินก็หาไม่ยากก็เดินเข้าไปในวัดไปหยิบหินอันนู้นอันนี้มาแล้วมาแกะสลักแล้วก็มาขาย
ส่วนตัวนายสมบัติบอกว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับอะไรเนี่ยไม่เชื่อเลย
แต่มีเพื่อนเขาเจอคือเขาก็แกะสลักหินขายเหมือนกันนี่แหละ
แต่เขาดันไปเอาหินที่เป็นส่วนขององค์พระมาแกะสลัก
เป็นยังไงรู้ไหมคุณภาคภูมิกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนกลายเป็นบ้าไปเลยอะ
จริงมีหลายครั้งที่คนมาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝรั่งที่ไปเที่ยวแล้วก็หยิบติดไม้ติดมือกลับไปอะ
ต้องเอามาคืนทุกรายเลยนะคะลองฟังคุณสมบัติเล่าให้ฟังค่ะ
บางคนก็มาเนี่ยเห็นหินเห็นอะไรเห็นพวกเป็นพระเป็นเศียรเล็กๆน้อยๆบางทีก็มีพระพวกเขาขุดตามเจดีย์นี่ได้เขาก็กองไว้ข้างๆเจดีย์
เมื่อก่อนเยอะนะ พระเนี่ยไม่ได้มาคุยตรงไหนอะแถวแถวเนี้ยพระคอหัก
พวกเป็นสมัยอยุธยาคอหักๆเนี่ยบางทีมาเขาก็เก็บ
ก็ถือว่ามีค่าไงทางโบราณวัตถุเก็บไปแล้วบางทีก็มาคืนไว้ให้ที่ร้านนั่นแหละ
ฝากมาด้วยมามาวางไว้ให้ที เขาบอกว่ามันนอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้ทั้งคืนเลยเอาไปเป็นอาทิตย์แล้วเขาก็จะเอามาเดี๋ยวนั้นน่ะ
บางทีก็มาไม่ได้มันอยู่ไกล บางทีมีเนี่ยเขาเอาไปเนี่ย
เสร็จแล้วมันเหมือนกับอาถรรพ์ไงเพราะว่าเอาไปแล้วเนี่ย
สติฟั่นเฟือนเพี้ยนๆแล้วก็มาขอเอาของนั้นมาคืน
แล้วก็มาทำเป็นบนไว้บนศาลบ้านเก่าว่าถ้ามีอะไรถ้าหายดีก็จะมามีละคร

ไม่เชื่อต้องเชื่อนะ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านเล่าเหมือนกันหมด จริง
คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไหม
ที่ว่ากันว่าสมัยก่อนที่กรุงศรีจะแตกครั้งสุดท้ายเนี่ย
แล้วคนเก่าคนแก่ในบ้านเมืองเราสมัยนั้นก็เอาสมบัติอะไรมาซ่อนเอาไว้
ในห้องลับใต้โบสถ์ใต้วิหารเนี่ยแล้วก็ต้องมีคนที่พลีชีพ
เพื่อจะอยู่เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ
ว่ากันว่า อยู่ที่นี่แหละฮะตำนานของปู่สมเฝ้าทรัพย์วัดกูดีดาวนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่นั่นด้วยนะครับ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์กรุสมบัติสมัยโบราณสมัยยุธยาก่อนจะสิ้นกรุงนะครับ
เมื่อทีมข่าวเข้าไปสัมผัสก็พบว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดวางฮะ
ก็มีสารเจ้าที่มีพวงมาลัยมีผู้คนมากราบไหว้บูชานะครับ
มีซากประหลักหักพังต่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ได้ไปคุยกับนางจินดารักษ์ลัทธิธรรมเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างวัดแห่งนี้มากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
เล่าว่าเมื่อก่อนสถานที่แห่งนี้เป็นป่ารกร้าง
หลังจากนั้นกรมศิลปากรเข้ามาบูรณะใหม่ให้สวยงาม
ซึ่งก็เคยได้ยินตำนานของปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาบ้างแต่ยังไม่เคยพบเจอ
แต่มักจะมีลูกหลานมาเล่าให้ฟังเสมอว่า
ไร้ศีรษะเดินวนเวียนอยู่ในวัดเสมอ

ว่ากันว่านี่แหละคือปู่โสมที่ยังคงเฝ้าสมบัติของชาติ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ยังคงปรากฏกายให้เห็นอยู่
ก็เขาบอกว่ามีอะไรล่ะที่คนบอกว่ามีท่านพญาหรือท่านขุนอะไรอะที่ว่ามีเป็นเจ้าของสมบัติอะไรซึ่งมาขุดแล้วก็ไม่เจอไล่หนีไปไล่หนีไปอะไรนั่นน่ะ เขาก็ เด็กเขาก็พูดให้ฟัง อ่าที่ว่าปู่สองเฝ้าทรัพย์อะไรน่ะ อื ม อืม ใช่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ แล้วแล้วมีเด็กๆน้อง ก็ที่ว่าก็มีหลานๆที่เขาเขาเห็น เขาจะเห็นเป็นคนใส่ชุดสีขาวส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแล้วไม่มี แค่คออะ เห็นอะไรบ้างคะเจออะไร
เขานอนอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยตีสามตีสี่แล้วมากวาดถนนแล้ว
เขาก็มองเขาก็เห็นว่าเป็นชุดสีขาว
แต่ถามว่าตัวป้าเจอไหม ป้าไม่เคยเจออะไรเลย

อ้าวก็ให้เราถนักกันไว้ครับ
โบราณสถานโบราณวัตถุเหล่านี้นี่คือสมบัติของชาตินะฮะ
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งชาวต่างชาติเอาไปไม่ได้คนไทยก็เอาไปไม่ได้
ใช่ค่ะชาวต่างชาติที่ส่งพัสดุส่งปรายศนีย์มาข้ามน้ำข้ามทะเล
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้วนะคะที่ส่งคืนมาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าอยู่ไม่ไหวจริงหลังจากหยิบไป